ยังอยู่ที่เรื่องของปัญหาภายในครอบครัวแต่เป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง
แม่กับเมียทะเลาะกัน

คุณตำรวจจับผมหน่อยเนี่ยผมสูบกัญชา

เปล่าด้วยร้อยเวรร้อยเวร
จับผมหน่อยผมเสพกัญชา

ผมมา
อบแล้วอะพี่ อย่าให้พี่จับเรา
ไม่ ไปเข้าเรือนจำเนี่ย ผมก็ไม่ได้เชิงอยาก

แม่เล่าบอกเนี่ยเห็นลูกสะพ้ายทำร้ายร่างกายลูกชาย
ทนไม่ไหวเข้าไปต่อว่าแล้วไล่ลูกสะพ้าย
เธอกลับไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เธอซะนี่ไล่แบบนี้เลย

แม่บอกฉันยังไม่เคยตีลูกฉันเลยฉันสงสารลูกจับใจเลยนะฮะ
แม่ถูกลูกสะพ้ายจิกหัวแม่เล่านะนะครับ
แต่ลูกชายดันน้อยใจขึ้นมาที่แม่กับเมียเนี่ยทะเลาะกัน
ก็เลยหนีไปโรงพักแม่เล่าต่อแม่เล่าต่อ
แม่เล่าต่อบอกแม่ลูกฉันเนี่ยจริงเป็นคนอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีเองหรือเปล่าแม่หรือว่าอะไรทำให้อารมณ์ดีนะ
ใจเย็นเชียวแต่ทะเลาะกับเมียประจำ
มันทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็ดีกันนี่แม่เล่า
บอกแม่ไม่เคยไปยุ่งแม่รู้นี่เรื่องผัวเมีย
ลิ้นกับฟันหนักสุดแล้วครั้งนี้แม่ทนไม่ไหวนะครับ

และลูกสะพ้ายนะก็พาลูกแม่เนี่ย
หนีไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ของลูกสะพ้ายด้วยเอาสิเอา
แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีเรื่องอะไรกัน
แม่ก็ไปข้างนอกเข้ามามันก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นสักที
ว่าจะไม่พูดหรอกทีนี้มันมันไม่ไหวมันไม่หยุดเลย
เขาก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นแม่ก็ ตะโกนลงมา
ก็มามันเป็นอะไรกันเรื่องอะไรกันนักหนา ครับ
พี่ตั้มมันไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรว่ากับมัน
แล้วนี่ก็ไม่หยุด
ไม่อยู่ไอ้ตั้มมันจะไปข้างนอกไปตำรวจไป
เนี่ยเป็นมันก็จิกหัวไอ้ตั้มไปจิกหัวเราก็สงสารลูกเราอะไรก็
ก็เลยว่ามึงไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่มึงไปมึงอย่ามาอยู่ที่นี่
เราอยู่ด้วยเราไม่อยากได้ยินแบบนี้เราไม่สบายใจ
เราไม่สบายใจคนที่อยู่ใกล้ชิดน่ะมันสมองไอ้นี่เสียไปหมด
แล้วไงต่อดีคะเนี่ยตั้มก็ไปหาตำรวจแล้วช่วยจับหน่อย
จับผมหน่อยจับ ผมหน่อย ตำรวจ บอกจับไม่ได้ตั้ม คิด ข้อหา ให้เสร็จเออ

ถ้าเป็นสารวัตรสืบสวนสพบางใหญ่ท่านก็ไปปลอบใจด้วยนะ
ปลอบใจตั้มด้วยแล้วก็ชี้แจงเฮ้ยตั้มตำรวจจับตั้มไม่ได้นะ
คือถ้าไม่พบของกลางในตัวผู้เสพคือผู้ป่วย
เดี๋ยวเราจะส่งตั้มไปบำบัดดีกว่าฟังตำรวจบ้างครับ
เขาก็เล่าถึงปัญหาครอบครัวซึ่งได้ทะเลาะกับภรรยา
ซึ่งเกิดจนเกิดความเครียดจริงเมื่อเกิดความเครียดจึงวิ่ง
หาทางออกวิ่งมาที่สพบางใหญ่ ซึ่งเหตุการณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ
แล้วเราได้เตือนสติอะไรเขาไปไงก็
การเตือนสติก็คือหนึ่งในเรื่องของการใช้สารเสพติดก่อน
ก็แนะนำว่าพยายาม ลดเลิกให้ได้เรื่องของกัญชา ส่วนในเรื่องของการ ดูแลครอบครัวก็ พยายามให้ ไม่มีปากไม่มีเสียงกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อ่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตำรวจเขาจะพาตั้ม
สู่กระบวนการรักษาเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ป่วยนะก็ไปเลิกกัญชาซะ นะครับ ก็คือตั้มก็ได้ห่างจากแม่และเมียแต่ไปอยู่กับหมอแทน แม่ เห็นใจตั้มจริง ๆแม่กับเมียทะเลาะกัน
ก็เครียดนะนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทางออกที่ถูกนะคะไปดูเรื่อง